ผู้ชายคนหนึ่งอดีตตำรวจยศถึงพันธุ์ตำรวจเอกจริงแล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีผมนะ
ค่ะ เขาใส่วิกแล้วก็ทำทีไปดูรถยนต์มือสองในเต็นท์รถยนต์แห่งหนึ่ง
ค่ะให้พนักงานพนักงานสตาร์ทเครื่องหน่อยผมขอลองขับหน่อย
พนักงานเผลอขับรถขโมยรถออกไปเลยครับตำรวจตามไปจับ
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมทำอะไรลงไป อ้าว
ผมงงขาดยา เอออย่างเงี้ฮะคุณผู้ชมแต่ ได้ด้วยเหรอ
ไม่ลืมใส่วิกมานะแต่ว่าขโมยรถไม่รู้ตัวว่าตัวเองไปขโมยรถนะครับ
ค่ะนะฮะพันอ่าพลตำรวจตรีพงศ์อานันต์คล้ายครึงครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้านะฮะนำกำลังติดตามนะฮะ
จับกลุ่ม นะฮะพันธุ์ตำรวจเอกพันสิริศรีเพลอายุหกสิบสอง
ปีแล้วนะฮะก็เป็นอดีตภูมิกับเลยนะเป็นอดีตผู้กำกับ
ฝ่ายบริหารศึกษาศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคสี่ครับ
แต่เขาตกเป็นผู้ต้องหานะฮะตามหมายจับของสารอาญาธนบุรี
เนื่องจากว่าเขาไปวิ่งราวทรัพย์เป็นรถยนต์มือสอง
รถยนต์ฟอร์ดห้าประตูฟอร์ดเอเวอเรสต์สีบรอนเทา
รถคันนี้ก็ล้านกว่าบาทครับ
ก็ไปจับเขาได้ในซอยบ้านพักในซอยบางแวกแปดสิบเอ็ดภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
คือผู้ต้องหาเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกพันธ์สิริเนี่ยซึ่งจริงแล้วเนี่ย
ภาพจริงคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีผมแล้วนะ
แต่เขาใส่วิกผมแล้วทำทีไปขอดูรถฟอร์ดคันนี้
ในเต็มรถยนต์มือสองแถวถนนกาญจนาพิเศษบางแคร์
ตอนเที่ยงของวันศุกร์ที่สิบแปดที่ผ่านมานะฮะ
จากนั้นพนักงานไหนสตาร์ทเครื่องให้ผมดูหน่อยผมขอดูเครื่องยนต์หน่อย
อาศัยจังหวะเผลอครับพนักงานเขาก็ง่วนกับการทำนู่นทำนี่ไป
ขับรถออกมาขโมยออกมาจากเต็นท์เลยครับหน้าตาเฉยนะฮะ
พนักงานเขาก็ต้องแจ้งตำรวจใช่ไหม
ตำรวจก็แกะรอยตามไปจับกลุ่มได้เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดจับภาพ
คือผู้ต้องหาเนี่ยเอารถไปจอดไว้ที่ลานจอดรถของวัดมะพร้าวเตี้ยแถวๆบางแวกนะ
แล้วก็ขับรถยนต์ส่วนตัวเนี่ย ไปนะฮะกลับไปที่บ้าน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เอารถคันนี้ไปจอดเนี่ยสองกิโล
ตำรวจก็เลยตามไปต่อที่บ้านรวบรวมหลักฐานออกหมายจับจนกระทั่งจับกลุ่มได้
คือตัวเขาอ้างว่าผมไม่รู้สึกตัวเลยว่าผมทำอะไรลงไป
ผมไม่รู้ว่าผมไปขโมยรถมาเพราะผมขาดยาหลายอย่างกินยารักษามาหลายโรค ค่ะ
ตำรวจก็อ้าวยังไม่เชื่อหรอกเนอะ
ก็นำกำลังไปจับกลุ่มนะฮะเอาไหนมาฟังกันหน่อยมาพูดกันหน่อยสิยังไง
มีสติหรือยังนะฮะแต่ตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อคำให้การที่ว่าตัวเองไม่รู้สึกตัวนะครับ
ก็เดี๋ยวจะพิจารณาร่วมกันสอบปากคำเอาญาติพี่น้องมาสอบปากคำว่า
คนคนนี้เขาขาดยาจริงไหมเขามีอาการป่วยจริงไหม
เอาเดี๋ยวพาตัวไปตรวจรักษากับแพทย์ก่อนให้คุณหมอตรวจซิว่าคุณป่วยจริงหรือเปล่า
คุณกินยากี่ตัวที่อ้างว่าคุณป่วยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อ
แต่ว่าตำรวจเขาไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังพบว่าผู้ต้องหาเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกพันธ์สิริเนี่ยเคยถูกให้ออกจากราชการเมื่อปี
เพราะไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้แหละ ค่ะ
ไปชิงทรัพย์นี่แหละในพื้นที่สนตลิ่งชันในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้า
วางแผนไปล่อซื้อรถยนต์ฮอนด้าซีวิก
จากเต็นต์รถมือสองแถวถนนบรมราชชนนานี
การทดลองขับเจ้าตัวก็เอาสเปรย์ดับกลิ่นมาฉีดใส่หน้าของพนักงาน
พนักงานก็วิ่งไปด้วยความแสบหน้าแสบตา

แล้วก็ขับรถไปจอดไว้โรงแรมแถวถนนเข้าสาร
แล้วอีกวันหนึ่งถัดมาก็ถูกจับได้
ครั้งนั้นถูกตัดสินนะจำคุกไปห้าปีนะ
แล้วก็ให้ออกจากราชการด้วยนะแล้วพอล่าสุดเนี่ยก็มาก่อเหตุขโมยรถอีก
สุดท้ายก็โดนจับกลุ่มเอาไว้ได้ไม่รู้ว่าอ้างป่วยนั้นจะฟังขึ้นหรือเปล่านะ
ฟังขึ้นไหมเนี่ยก่อเหตุมาโชคโชนเลยนะคะ
ถูกดำเนินคดีกันไปค่ะสำหรับคดีนี้